มาถึงอีกหนึ่งคดีที่สังคมติดตามกันอยู่
แล้วก็ฉุดสาวขึ้นรถมีพฤติกรรมรุนแรงบนรถตู้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณสวนลุมพินี
ก็ล่าสุดนี้ตำรวจสามารถตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุ

แล้วก็นำตัวไปชี้จุดเกิดเหตุจุดก่อเหตุ
อกจากนี้ยังมีสาวประเภทสองสามคน
ให้ข้อมูลว่าเคยถูกนายณเดชน์
ทำพฤติกรรมรุนแรงบนรถตู้

ณเดชน์เรารู้จักกับผู้หญิงไหมถามจริง นี่ซาดิสยังไงอะพี่พี่มัดตัวเขาจริงหรือเปล่าพี่ ตรงคอมีอะไรพี่ตรงคอทำไมเป็นแผลอะพี่ พี่ไม่ไม่ไม่เรื่องชี้แจงเลย

ผู้ต้องหาฉุดหญิงสาวจากสวนลุมพินี

ไม่ตอบคำถามใดถึงพฤติกรรมการก่อเหตุ
ระหว่างถูกตำรวจสอนอทุ่งมหาเมฆ

และยังถูกคุมตัวไปที่กองพิสูจน์หลักฐานกลาง

เพื่อนำผลตรวจร่างกายไปประกอบสำนวนคดี

พยายามต่อสู้ขัดขืนทั้งกัดหูบีบคอ
และขวนตามร่างกายของนายณเดชน์
ซึ่งเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์

จากที่ขณะนี้มีเพียงพยานบุคคลเพียงหนึ่งปาก
จึงต้องใช้นิติวิทยาศาสตร์เข้ามาคลี่คลายคดี

นายณเดชน์ถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพสี่จุดเกิดเหตุ
คือจุดที่รับผู้เสียหายบริเวณสวนลุมพินี

จุดที่รถชนบริเวณเชิงสะพานไทยเบลเยี่ยม
และจุดสุดท้ายแยกวัดช่องลมที่ผู้เสียหายกระโดดหนี
มีการเปิดเผยจากพันธุ์ตำรวจเอกสุธี
ผู้กำกับการสอนอทุ่งมหาเมฆ
ว่าจากการสอบปากคำผู้เสียหาย
รับมีเพศสัมพันธ์กับผู้ต้องหา

แฟนนุ่มจึงพยายามเข้าช่วยด้วยการกระโดดเกาะหน้ารถ

ส่วนสาวประเภทสองที่เข้าให้ข้อมูลในฐานะพยานหนึ่งคน
บอกพฤติกรรมของนายณเดชน์ว่า
จะใช้วิธีขับรถตู้โฟลกหาเหยื่อรอบสวนลุมพินี
ชักชวนหวานล้อมอย่างสุภาพเรียบร้อย
เผยพฤติกรรมซาดิตและใช้อุปกรณ์ต่างในการก่อเหตุ
พยานอีกหนึ่งปากคือคนขับรถกระป๋อตลาดคลอง
ที่ช่วยเหลือผู้เสียหายเล่าว่าวันเกิดเหตุ
เห็นผู้หญิงร่างกายสะบักสบอมอาการตื่นตระหนก
วิ่งข้ามถนนมาขอความช่วยเหลือ
มีเทปพันมือและรอบคอมีบาดแผลถลอกบริเวณแขนและต้นขา
ท่อนล่างมีเพียงผ้าขนหนูผืนเล็กปกปิดร่างกาย
ส่วนรถตู้คันที่เกิดเหตุขับชะลอช้าก่อนหนีไปทันที
ซึ่งผู้เสียหายเล่าให้ฟังว่านายณเดชน์พยายามขับรถสายไปมา
เจตนาหักพวงมาลัยกระแทกป้ายบอกทาง
ทำให้แฟนกระเด็นตกจากรถสุดท้ายเสียชีวิต
มือน้องเขาก็ไม่มีอะไรแล้วมือน้องก็เปลือยๆอย่างนี้เลยเพราะว่า
อืมแต่แต่เธอก็บ่นตลอดเวลาว่าสามีเธอจะเสียชีวิตไหม
บอก มาถามลุงเพราะลุงไม่เห็นเหตุการณ์ลุงจะตายหรือไม่ตายลุงไม่รู้

ตำรวจเตรียมคุมตัวผู้ต้องหาไปฝากขังครั้งแรก

หลังถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

และพกพาอาวุธไปในทางสาธารณะ
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน